คุณผู้ชมคะส่วนเรื่องนี้ต้องตามต่อค่ะ
ทนายรณรงค์ยื่นมือเข้ามาช่วยเกี่ยวกับเรื่องทางคดีนะคะ

ในโอ๊ตในฟลุ๊กสองคนนี้อายุสิบแปด

ถูกนักเรียนอาชีวะย่านมีนบุรี

พอไปเจอที่บ้านถูกรุมทำร้ายร่างกายนะคะพี่อุ๋ย
ถูกเอาปืนจ่อหัวบังคับให้อมอวัยวะเพศ
บังคับให้ดื่มปัสสาวะ

มีหนึ่งในผู้ก่อเหตุเป็นผู้หญิงด้วยนะ
เป็นแฟนของเจ้าของบ้านผู้หญิงคนนี้ทำยังไงรู้ไหมคะ
เอาไฟแชคจุดที่อวัยวะเพศของผู้เสียหาย
เอาไฟลนอวัยวะเพศเอาไฟลนขนที่อวัยวะเพศของผู้เสียหายแล้วถ่ายคลิปกะว่าจะโพสต์ประจาน อะไรมันจะขนาดนั้นคะพอผู้เสียหายเนี่ยเขาหลุดออกมาได้จากบ้านหลังนี้เขาก็ไปแจ้งความที่สน.อะไรมันจะโหดขนาดนี้เนี่ย หัวหมาก ตำรวจออกหมายจับผู้ก่อเหตุสิบเจ็ดคนจับได้แล้วสามคนเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามข่าวนี้อย่างละเอียดนะคะ
เพราะมีพ่อของหนึ่งในผู้ก่อเหตุเขาอ้างว่ายังไงรู้ไหมพี่อุ๋ยอ๋อบ้านหลังที่เกิดเหตุบ้านเขาเอง

มากับรุ่นน้องไม่มีทำร้ายร่างกายไม่มีความรุนแรงอะไรเลย

บอกบ้านหลังที่เกิดเหตุส่วนใหญ่มานั่งสมาธิกัน

มาให้ปากคำเพิ่มที่สอนอหัวหมาก

นะคะมาให้กับทางผู้กำกับสนหัวหมาก
เพื่อให้ตำรวจขอหมายค้นไปตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุ
เพราะเชื่อว่าอาจจะมีอาวุธซุกซ่อนอยู่ในบ้าน
ผู้เสียหายทั้งสามคนนี้บอกว่าพอเป็นข่าวเนี่ยค่ะ
ยังไม่มีผู้ก่อเหตุรายไหนทักมาขอโทษ
ข่มขู่ก็ไม่มีนะคะแต่มีนกต่อ
แชทข้อความล่อลวงเนี่ยค่ะให้กลุ่มที่ก่อเหตุทำร้ายเนี่ย
คนที่แชทส่งข้อความไปล่อให้ไปเจอเนี่ย
แชทไปไปขอโทษ
แล้วก็บอกว่าหายโกรธหรือยัง
เขาได้รับกรรมที่ทำไปแล้วจากนี้คงได้พบกันใหม่
ทิ้งท้ายด้วยข้อความว่าคิดถึงเสมอ

อันนี้คือคนที่แชทไปล่อลวงให้เขาไปโดนทำร้ายนะ
แล้วส่งแชทไปถามว่าหายโกรธหรือยัง

คือทางผู้เสียหายบอกว่า ไม่ได้รู้จักกับในอีผู้ก่อเหตุ
มีเพียงในโอ๊ตเป็นรุ่นน้องของในอี
เคยมารับน้องที่บ้านในอีนะคะ
ตอนนั้นสิ่งที่ถูกทำก็คือถูกเตะหน้าอก
เขาก็เลยลาออกไปเรียนที่สถาบันอีกสถาบันหนึ่ง
ในอีกับพวกก็เลยไม่พอใจที่ย้ายที่เรียนนะคะ
นี่น่าจะเป็นสาเหตุที่ล่อลวงมา
อ้างว่าอยากจะมาเจอเพื่อจะต้องชดเชยการรับน้อง
และลงโทษที่ในโอ๊ต ไปสมัครเรียนสถาบันคู่อริ
โอ้โหในโอ๊ตเป็นหนึ่งในคนเจ็บนะคะหนึ่งในผู้เสียหาย
แล้วอีกสองคนล่ะที่เป็นเพื่อนกับในโอ๊ตคือในฟลุ๊กกับในทรัพย์
ก็โดนไปด้วยถูกล่อลวงให้มาโดนรุมทำร้ายด้วย
เดี๋ยวลองฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ เขาบอกว่าที่เขามาทำเราเพราะเราลาออก ใช่ครับ แล้วก็คิดว่าไปต่อสถาบันคู่อริครับ ดีขึ้นนิดหน่อยครับ แต่ก็ยังกังวลแล้วก็ระแวงครับ

ไปที่บ้านที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
อยู่ในซอยรามคำแหงหกสิบสาม
เป็นลักษณะของบ้านทรงไทยในซอยเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
ส่วนใหญ่จะทำเป็นห้องเช่าเป็นหอพัก
เป็นอาคารพาณิชย์ให้เช่าเป็นธุรกิจของคนในครอบครัว
ของฝั่งผู้ก่อเหตุทั้งนั้นเลย และนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นายประเสริฐพ่อของในอีหนึ่งในผู้ก่อเหตุ
นั่นแหละที่เป็นคนบอกว่าไม่มีหรอกความรุนแรง
อืมไม่มีการทำร้ายอะไรกันหรอกนะ
บ้านตรงเนี้ยมีแต่นั่งสมาธิ ครับ
ที่ผ่านมาพ่อเห็นแต่ลูกชายพาเพื่อนมา
พารุ่นน้องมามานั่งสมาธิกันตลอดเลย

แต่นายประเสริฐบอกว่าวันที่เกิดเหตุอะ
ตัวเองไปงานแต่งญาติที่สุโขทัย
ไปงานแต่งตั้งแต่ยี่สิบห้าตุลาคม
กลับมาก็กลางดึกยี่สิบแปดตุลาคม
วันที่เกิดเหตุมันคือ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตุลาคม
คุณผู้ชมค่ะที่ผู้เสียหายเขาถูกขังเอาไว้ในบ้านถูกรุมทำร้าย
พ่อของหนึ่งในผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นเจ้าของบ้านบอกว่า

ช่วงวันที่เกิดเหตุพ่อก็ไม่รู้เรื่องแล้ว
ไม่เห็นเลยว่ามันมีเหตุการณ์อะไรกันเกิดขึ้น
เห็นแต่เด็กคนนึงนอนอยู่ที่ห้องด้านล่าง
มีลูกกับเพื่อนเกือบยี่สิบคน
ช่วยประถมพยาบาลเด็กคนนั้นอยู่เหมือนเขาบาดเจ็บนิดหน่อย
พ่อก็ได้ข้อมูลแค่ว่าอ๋อเด็กที่เจ็บถูกกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มอื่นทำร้ายร่างกายมา
ลูกพ่อกับเพื่อนช่วยประถมพยาบาลด้วยซ้ำนะ

พอวันรุ่งขึ้นพ่อก็ลงจากบ้าน
เด็กคนเจ็บคนนี้ยังอยู่ยังดุเลย
ทำไมยังอยู่ทำไมไม่ไปหาหมอเจ็บขนาดนี้ทำไมไม่ไปหาหมอ
พ่อบอกมารู้เรื่องจากข่าวนั่นแหละ
รับว่าถ้าลูกชายผิดจริงก็ต้องถูกดำเนินคดีนั่นแหละ
แต่ตอนนี้พ่อเองก็ยังติดต่อลูกชายไม่ได้เลย
ถ้าติดต่อได้เดี๋ยวจะพาลูกชายไปมอบตัวกับตำรวจด้วยตัวเอง
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนมีอิทธิพลอะไรในพื้นที่
และบ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นที่ซุกซ่อนอาวุธอย่างที่หลายคนสงสัย ผมเสียใจอย่างสุดซึ้งแล้วยิ่งมารู้ว่าเป็นสถาบันเดียว

วันเกิดเหตุเนี่ยค่ะก็พยายามส่งข้อความคุยกับลูกพยายามติดต่อลูกลูกไม่ตอบเลย
กว่าจะตอบก็โน่นยี่สิบแปดตุลาคม
ตอนห้าทุ่มลูกตอบกลับมาว่าเดี๋ยวกลับแล้ว

เรื่องที่เกิดขึ้นแม่ของหนึ่งในผู้เสียหายบอกว่า
โอ้โหนายประเสริฐพ่อในอีเป็นเจ้าของบ้านจะไม่รู้เรื่องเลยเหรอ

แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกินไปไหม

มันรุนแรงเกินไปอะ แค่นั้นพอ เขา ขอโทษนะคะเขาเป็นอิสลามไม่ใช่เหรอ
ขอให้ให้เรื่องนี้อย่าได้เกิดขึ้นในสังคมบ้านเราอีกเลยค่ะ
หนูขอร้อง สิ่งที่เขาทำอย่าใช้คำว่ามนุษย์เลยค่ะ
มันน้อยเกินไป เขาทำเกินไปจริงๆ

สงสัยเหมือนคุณแม่ของหนึ่งในผู้เสียหายอะค่ะ
ว่าจริงเหรอบ้านหลังนี้เขานั่งสมาธิกันจริงเหรอเด็กวัยรุ่นเนี่ยนะ
มารวมกลุ่มกันมาสุมหัวกันนั่งสมาธิเหรอ
ประธานศูนย์ความปลอดภัยกลุ่มอาชีวศึกษากรุงเทพ
นายทวีศักดิ์คิ้วทองก็มาพบกับผู้กำกับสนหัวหมากนะคะ
นายทวีศักดิ์บอกว่าได้คุยกับผู้มนุยการของทั้งสองสถาบัน
ว่าให้ตำรวจดำเนินคดีไปเลยอย่างเคร่งครัดดำเนินคดีอย่างจริงจังไปเลย
แล้วจากนี้จะมีการทำแผนป้องกันเหตุเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนอีกค่ะ
ทางผู้กำกับการสอนอหัวหมากก็เลยบอกว่าจากการสืบสวนนะคะ
ผู้ก่อเหตุ สิบเจ็ด คน แบ่งเป็นเยาวชนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หก คน
อายุเกินสิบแปดปีสิบเอ็ดคน ตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับ
คนที่อายุเกินสิบแปดแล้วอะค่ะแปดคนนะคะ จับได้แล้วสามคน
ส่วนเยาวชนที่ก่อเหตุออกหมายเรียกไปแล้วค่ะออกหมายเรียกไปห้าคน
ส่วนอีกหนึ่งคนอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายเรียก
คือถ้าไม่มาพบก็จะเป็นไปตามขั้นตอนจากหมายเรียกก็จะกลายเป็นหมายจับนะคะ
เยาวชนเนี่ยจะเป็นลักษณะของหมายเรียกก่อนส่วนผู้ใหญ่เนี่ยออกหมายจับเลย
ตำรวจดำเนินคดีสามข้อหานวงเหนียวกักขังข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บและรวบรวมหลักฐานเพิ่มอยู่นะคะ
ดูว่าจะมีการแจ้งข้อหาอะไรเพิ่มเติมได้อีกไหม
ส่วนเรื่องของปืน คาดว่าน่าจะถูกเคลื่อนย้ายหลังเกิดเหตุค่ะ
เพราะว่าตอนตำรวจไปตรวจค้นมันไม่เจอปืนแล้วไงคะ
แต่ว่าน้องผู้เสียหายบอกว่าถูกเอาปืนเจาะหัวใช่ไหมคะ
ถูกบังคับเอาปืนเจาะหัว
ทีนี้ตำรวจยืนยันว่าบ้านหลังที่เกิดเหตุไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพลอะไร
ตำรวจก็จับกลุ่มดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
มีเรื่องอาวุธปืนมาเกี่ยวข้องก็หลายครั้งตำรวจบอก
ก็คงไม่น่าจะใช่สถานที่นั่งสมาธิกันแล้วละมั้งคะ
ทีมข่าวได้รับรายงานว่าหนึ่งในกลุ่มของผู้ก่อเหตุ
แล้วเป็นคนที่บังคับให้ผู้เสียหายอมอวัยวะเพศเนี่ยค่ะ
เหมือนเป็นนักแสดงซีรีส์ในแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วยนะคะ
อันนี้ได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะขอบอกเอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกัน
ทีนี้ที่มิ้วบอกคุณผู้ชมไปว่ามีคนก่อเหตุที่เป็นผู้หญิงด้วยค่ะ
เป็นแฟนสาวของเจ้าของบ้านนะคะที่เอาไฟแชคลนอวัยวะเพศ
ลนขนอวัยวะเพศของผู้เสียหาย
เราได้ข้อมูลมาว่าเขามาให้ปากคำกับตำรวจแล้วนะคะ
ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นแฟนของในอี
ก็คือลูกชายของเจ้าของบ้านที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
เขาอ้างตัวว่าเป็นหลานของดารานักแสดงผู้หญิงชื่อดังคนนึง

ไม่เกี่ยวกับเขาหรอกตัวเองทำผิดก็เป็นความผิดส่วนตัวนะคะแต่
เขาอ้างว่าเขาเป็นหลานของดาราสาวชื่อดังคนนึง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทนายรณรงค์จะนำหลักฐานทั้งหมด
ยื่นให้กับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อขอให้ทางตำรวจสอบสวนกลางดูแลคดีนี้แทนค่ะ